ถ้าคุณผู้ชมจำได้นะคะสามสิงหาคม
วัยหกสิบปีที่เขาเรียกกันว่ายายดา
แต่ปรากฏว่าอยู่วันนั้นเนี่ยยายดาโทรมา
พ่อแม่เลยรีบไปเลยรีบไปรับลูก
แล้วก็พาส่งโรงพยาบาลพอถึงโรงพยาบาลเท่านั้นเนี่ยน้องชักเกร็งกว่ายี่สิบครั้ง
ล่าสุดค่ะคุณหมอสรุปผลตรวจน้องสมาร์ทออกมาว่า
น้องเนี่ยมีเลือดข้างในสมองจากการถูกเขย่าตัวอย่างรุนแรง
โอ้โหพอเป็นแบบนี้เนี่ยคุณพ่อคุณแม่ก็ลั่นเลยบอกจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
ในขณะที่ยายดาพี่เลี้ยงเองก็ปฏิเสธบอกไม่ได้ทำอะไรน้อง
คุณแม่ของน้องสมาร์ทก็คือนางสาวธิดารัฐพานพ่วงนะคะอายุสามสิบสี่ปี
เป็นอาจารย์ประจำคณะครุศาสตร์มหาวิทยาลัยราชพัฒน์รำไพพันนีจังหวัดจันทบุรีค่ะ
ส่วนคุณพ่อก็คือนายนัทพงศ์บุญลิขิตอายุสามสิบห้าปี
เป็นข้าราชการครูของโรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดฉะเชิงเศร้า
พ่อแม่เนี่ยจับมือกันมาร้องทุกข์ที่มูลนิธิปวีนาหงษกุลเพื่อเด็ก
ใกล้ใกล้กันมีคนแนะนำมาอีกที
อยู่ที่ตำบลท่าช้างอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีเนี่ยแหละค่ะ
ยาวจนถึงวันที่สิบสามสิงหาคมเลยนะคะ

ปวีนาหงษกุลประธานมูลนิธิก็เลยมีการติดตามอาการของน้องสมาร์ท
ตั้งแต่ที่คุณพ่อคุณแม่เข้าไปพูดคุยเนี่ยจนกระทั่งถึงปัจจุบันถึงวันนี้เนี่ยแหละค่ะ
สิงหาคมนายแพทย์เกรียงศักดิ์วัชรนุกูลเกียรติผู้อำนวยการโรงพยาบาลพระปกเกล้า
ก็แถลงผลการตรวจรักษานะคะ
โดยคุณหมอบอกว่า น้องสมาร์ทเนี่ย มีเลือดอยู่รอบสมองทั้งด้านใน แล้วก็รอบ
มีทั้งที่เป็นเลือดเก่าแล้วก็เลือดใหม่ซึ่งก็คืออาการเลือดข้างในสมองเนี่ยแหละค่ะ
เขาบอกว่าสาเหตุเนี่ยนะคะก็คือเกิดจากการที่น้องเนี่ยถูกเขย่าตัวอย่างรุนแรง
น้องถูกเขย่าตัวอย่างรุนแรงทำให้ในช่องกระโหลก
พ่อนะคะเล่าบอกว่าวันเกิดเหตุ
ยายดาโทรมาเองเลยบอกว่า

หลักฐานที่สำคัญก็คือผลการตรวจวินิจฉัยของแพทย์นี่แหละ
เดี๋ยวจะต้องนำมาประกอบกับผลการสอบปากคำผู้ปกครองน้องสมาร์ท

ที่ตอนนี้ยังคงให้การปฏิเสธถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นอยู่
เดี๋ยวจะมีการเชิญตัวพี่เลี้ยงมาสอบสวนเพิ่มเติมอย่างละเอียดอีกครั้ง
ในจุดที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับผลการตรวจรักษาแล้วก็วินิจฉัยของแพทย์
เพื่อจะทำคดีนี้ให้รัดกลุ่มแล้วก็รอบครอบที่สุดค่ะ